สิบเก้า หลายคนคงกำลังสับสน

แบบนี้เข้าข่ายแล้วใช่หรือไม่

จะมาลองทดสอบทุกท่านดูว่า

หากคุณกำลังมีลำดับขั้นของอาการ

หรือแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ

จากข้อมูลกรมควบคุมโรค

คือช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรก

อุณหภูมิในร่างกาย

คลื่นไส้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน
เมื่อเข้าสู่วันที่ ห้า หรือวันที่ หก

ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส

ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

จะมีอาการหายใจลำบากเฉียบพลัน

ทำให้ปอดทำงานแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้น้อยลง

คนไข้จะมีอาการหนักขึ้นมาก

จะกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ

หากผู้ป่วยอยู่ในมือแพทย์
และได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว

ฟื้นตัว แต่หากร่างกาย

ก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ
ทั้งหมดนี้คือลำดับอาการ

และกระทรวงสาธารณสุขไทยครับ